ร้องข้ามรุ่นกับร้องข้ามโลก

ที่ตอนนี้ได้สุดยอดนักร้องมือฉกาจ

และวันนี้กับการข้ามโลกคู่สุดท้าย
สู้หยุดโลกที่หลายคนรอคอย

เจ้าแม่เพลงยากอารมณ์ถึงใจ

รู้จักปะคะเล้งสรัญญกันอะ
เจอกับปลั๊กไฟเจ้าพ่อสายอารมณ์

แต่ครั้งนี้เขาบอกว่า
จะไม่ปล่อยให้ชัยชนะหลุดมือเด็ดขาด
รายการนี้มันไม่ได้มีแค่ลูกทุ่งอย่างเดียว

จะคว้าตัวเข้ารอบใบสุดท้ายไปครอง
จะใช่คนที่คุณเชียร์หรือไม่
ไปรับชมพร้อมกัน

ตอนนี้คุณอยู่กับรายการร้องเพลงที่จะดวลกันด้วย

เชือดเฉือนกันด้วยความต่างของโบนัสจาก
ยุเพลงเพราะนี่คือรายการร้องข้ามรุ่น
สนุกสนานอย่างแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะหกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ค่ะ
ตลอดแชมป์รายการร้องข้ามรุ่นครับจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษครับ
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จยนตกรรม
ต้องติดตามในรายการของเราเท่านั้น
เราจะบอกว่าผมรอคู่นี้มานานแสนนานเหลือเกินฮะ
เชื่อว่าทุกคนรอคอยเพราะว่าทุกคนหยุดทุกอย่างหมดแล้ว

ขอเชิญพบกับผู้แข่งขันทั้งสองคนเลย

วังนะคะเล้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้
คุณปลั๊กไฟและคุณเล้งครับ
ใครๆก็รอคู่นี้ครับ

ไม่เคยเจอคุณปลั๊กไฟครับ ผมจะไม่พูดอะไรถึงเขาเลยครับ
ผมจะให้คุณซานิเป็นคนเล่าดีกว่าครับ
ว่าคุณเคยให้คะแนนเต็มร้อยเข้ามาแล้วในรอบที่ผ่านมา
ก็พูดได้แค่ว่าถ้าเกิดเขาเป็นศิลปิน
นี่ก็คือแฟนคลับคนแรกที่จะถือป้ายไฟค่ะ

ส่วนทางนี้เช่นกันทางฝั่งสตริงอาจจะยังไม่เคยเจอเล้งนะคะ
อาจารย์รุ่งคะ ดีกรีของเล้ง
เล้งหม้อนี้
จัดจ้านทั้งแซ่บ

แต่สำหรับวันนี้นะฮะการแข่งขันของเราครับ
จะถูกกำหนดด้วย สอง ใบนี้นะที่อยู่ในมือผมนะฮะ
ใบหนึ่งคือแนวเพลงฮะที่ จะ ร้องนะฮะค่ะ แนวเพลง
ใบที่สองครับเป็นลำดับในการร้องครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วไม่เสียเวลาเชิญทั้งคู่จับได้เลย

กันเลยอะ หนึ่งสองสามปุ๊บ อ้าวโห ชื่อแบบ
ตาเลยเหรอ นี่อะ ถ้าพร้อมแล้ว

เล้งได้แนวเพลงและทางปลั๊กไฟได้ลำดับการร้องค่ะ

เล้งคะอยากให้เลือกแนวเพลงอะไรร้องก่อนในยกแรก
เอาที่ตัวเองถนัดก่อนดีกว่าค่ะลูกทุ่งค่ะ
ยกแรกร้องลูกทุ่งยกที่สองจะเป็นสตริงทันทีเลยนะคะ
เคครับลำดับการร้องครับคุณจะร้องก่อนหรือว่าร้องหลังครับ

เอาล่ะครับเล้งสรัญกันตัวแม่จากฝั่งลูกทุ่ง
เปิดฉากสู้ในทางถนัดก่อนครับ
ต้องบอกเลยว่าฝีมือการร้องของเล้งคือระดับนักร้องมืออาชีพ
เป๊ะทุกโน้ตถึงใจทุกคำ

ใครเห็นเป็นต้องยอมสยบให้กับความเก่งของเธอ จนน้องเป็นโร
ซื้อเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า เอาหัวใจน้องไปย่ำยี
แม้ตายเป็นผีก็ยังจะรอ
ไม่คลายคลาด
จะอ่อนวอนท่านมัจจุราช

เก้าจุดห้า คะแนน รวมทั้งหมดคือ

เธอก็คงไม่ยอมแพ้ให้ง่ายๆเหมือนกัน

โลกลูกทุ่งอะมันก็โหดนะ

เพลงลูกทุ่งที่จะร้องในวันนี้คือเพลงอะไร
เจ็บคูณเจ็บของปรางค่ะ

เพลงนี้ทำให้ได้คะแนนโบนัสไปก่อนเลยสองคะแนน
เพราะว่าออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
เจ็บคุณเจ็บมัน หนูว่ามันเป็นเพลงที่แบบฟังครั้งแรกแล้วแบบทำไมภาษามันสวยจังวะทำไมดนตรีมันเพราะจังวะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอออยากเอาเพลงนี้มานำเสนอเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้จักเพลงนี้เท่าที่ควรก็เลยเลือกที่จะเอาเพลงนี้มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีอะไรให้โชว์เยอะก็เลยมีโอกาสได้แบบซ้อมเพลงนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยมาก่อนหน้านี้แล้วพอได้มาอยู่ในรายการนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเออฉันซ้อมแล้วมันคล่องขึ้นเลยอยากจะเอาเพลงนี้มาแข่งในรอบนี้ค่ะ
ได้เวลาตัวแม่สายลูกทุ่ง เปิดฉากสู้ด้วยลูกทุ่งทางถนัดก่อน มาดูกันครับว่าเพลงนี้เธอจะทำออกมาได้ถึงใจแค่ไหน
อีกอย่างหนึ่งมันมีอะไรให้โชว์เยอะก็เลยเลือกที่จะเอาเพลงนี้มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีอะไรให้โชว์เยอะก็เลยเลือกที่จะเอาเพลงนี้มาได้

ว้า ว่ มาอีกแล้วครับนี่คือสไตลิงจริงๆครับ พลัง เสียงที่สุดมากครับคุณเชียร์ นี จริงค่ะ

พี่ต้องขอบอกกันว่าหาที่ติ ไม่ได้

คือน้องทั้งร้องเก่ง
อารมณ์เพลงได้นะครับ

สิ่งเดียวที่เกือบน้ำตาไหลแล้ว

ปล่อยตรงนี้ให้มันแหลมออกมา
แล้วมัน แทงไปที่คนฟังเนี่ย ค่ะ

เก่งมาก เยี่ยมครับ ขอบคุณ ค่ะพี่ภูค่ะ

วันนี้เพลงนี้กับเพลงอื่นของเล้งเนี่ย
เล้งแพ้ตัวเองในเพลงอื่นๆ
แต่หมายความว่าดีมากๆแล้วก็ยังหาจุดเจาะแกไม่ได้อยู่ดีนะครับ ค่ะ
ถือว่าเทคนิคดี dynamic ก็ถือว่าดี

วิธีการร้องของเขาอาจจะไม่ได้ปล่อยหมดอย่างที่พี่ปูบอก
ถ้าจะร้องเพลงต่อไป พี่ให้เต็มที่กว่านี้ พี่ว่าใส่ได้อีก
แต่ว่าอันนี้คือทางของเขานะ

สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนั้นจะแปลงมาเป็นตัวเลขที่คะแนนเท่าไหร่คะ
ถูกต้องครับเชิญกรรมการทั้งหกคนลงคะแนนได้เลย
เราเต็มที่แล้วเนาะแต่ว่าเขายังรู้สึกว่าเรายังใส่ได้อีก
แล้วทางฝั่งสตริงก็ไม่เคยเจอใครเลยเราร้องแล้วเขาจะถูกใจ
ในแบบที่เราคิดมาทำมาหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าเขาคงไม่ใจร้ายกับเราหรอก
ซึ่งนะคะ
คณะกรรมการแต่ละท่านย้ำอีกครั้งว่ามีคนละยี่สิบคะแนน
และในตอนนี้เล้งเองมีคะแนนพิเศษจากเพลงที่เลือกอยู่สองคะแนนด้วยกันค่ะพี่แมท
เอาละครับเรามาเปิดคะแนนจากกรรมการสายสตริงกันก่อนเลย
คะแนนที่คุณให้น้องเล้งคือ

โห
วมแล้วเป็น ห้าสิบเก้า คะแนนครับจากสายสตริง
เอาแค่ในครึ่งแรกก็คือมีพี่นิที่ให้สิบเก้าคนเดียว

คะแนนที่คณะกรรมการจากฝั่งลูกทุ่งให้กับเล้งคือ
เปิดค่ะ สิบเก้า
คะแนน สิบเก้า คะแนน ยี่สิบ คะแนน รวมคะแนนพิเศษเป็น หนึ่ง

จะบอกกับน้องเชียร์ไม่ต้องตกใจกับคะแนนของน้องเล้งนะครับ

และปลั๊กไฟของเราสู้ได้แน่นอนฮะ

ตัวแม่เพลงลูกทุ่งและหนุ่มคนนี้
ก็ฝีมือไม่ธรรมดาเช่นกัน

ที่ถึงแม้จะเคยพลาดท่าตกรอบไปแล้ว
แต่ด้วยผลงานการร้องที่ยังตรึงตาตรึงใจกรรมการ
บวกกับผลคะแนนสูงสุดที่ทำไว้

ทำให้เขาได้โอกาสกลับมาสู้ต่ออีกครั้ง
มีผู้เข้าแข่งขันสละสิทธิ์

เราต้องกลับมาเอาแชมป์ของเราคืนให้ได้ ซึ่

แต่ต้องมาร้องลูกทุ่งมันเป็นอะไรที่มันยากมาก
เพราะลูกทุ่งมันมีรายละเอียดเยอะไม่ว่าจะเป็นลูกเอื้อนสำเนียงอะไรต่าง
คนที่ไม่เคยร้องมันมาทำอะไรแบบเนี้ยมันจะต้องทำและทำให้ได้
มันดูพีคไปหมด มันดูแบบที่สุดไปหมดเลยอะครับ
ยกแรกนี้เขาจะสู้กลับด้วยอาวุธเพลงใด
ฟังน้องเล้งเมื่อสักครู่นี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่เลงร้องดีมากครับ แต่ว่าผมก็ร้องดีมากเหมือนกันครับ ครับ

วันนี้ผมนำเพลงจากใจแฟนเก่ามา ค่ะ
มีคะแนนเก็บพิเศษเท่ากันกับเล้งเลยสองคะแนนเพลงนี้ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ โอ้โห
ทำไมถึงต้องเป็นเพลงจากใจแฟนเก่า เพลงนี้เป็นเพลงประกวดที่ดีหนึ่งเพลง
เป็นเพลงที่ได้โชว์อารมณ์และโชว์พลังเสียงในเพลงลูกทุ่ง
เรารู้สึกว่ามันไม่มีเพลงไหนแล้วที่จะเหมาะ
ลบคำว่าเลิกออกจากหลายบ่ยากปานใด ลบคำว่าเจ้า ออกจากใจต้องใช้เวลา ถ้าวันนี้จะแพ้ก็แบบไม่เสียใจเลย ยอม ยอมจริง

กลับมาตามเชียร์ร้องข้ามรุ่นในรอบข้ามโลกกันต่อ
ระหว่างตัวพ่อสายสตริงปลั๊กไฟปะทะตัวแม่สายลูกทุ่งเล้ง
เดาเกมไม่ออกจริงๆครับว่าใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นคนสุดท้าย
ซึ่งในยกแรกเล้งเปิดเกมก่อน
ด้วยแนวเพลงลูกทุ่งและทำคะแนนไปได้สูงมากถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนน
ความเจ็บคูณนาทีคูณวินาที
ตั้งแต่อ้ายถิ่มไปเจ็บแห้งมันเกินทนได้
หัวใจบ่แม่นก้อนหิน
ความกดดันจึงตกมาที่ปลั๊กไฟครับ
ที่ต้องสู้ในสนามลูกทุ่งที่ไม่คุ้นเคย

มันไม่มีเพลงไหนแล้วที่จะเหมาะกับการแข่งพี่เล้ง

ปลั๊กไฟต้องทำคะแนนสะสมไว้ให้ได้เยอะที่สุด
เพื่อโอกาสชนะเข้ารอบ

ลบคำว่าเลิกออกจากหลายบ่ยากปานใด
ลบคำว่าเจ้า ออกจากใจต้องใช้เวลา
เสียงน้ำตาย้อยหล่นลงดินเสียงดังก้องฟ้า
เจ้ามาสั่งบอกลาทั้งที่ยังฮักกันเบิดใจ
กลายเป็นคน
เจ็บเก็บความช้ำซ้ำเติมบาดแผล

เจ้าบ่แคบ่เหลือเยื่อใย
หลายปีสิผ่าน
อ้ายก็ยังฮักบ่เสื่อมคลาย
บ่มีวันลืมเจ้าง่ายๆคันบ่ตายจากกัน
ภาพเคยฝันเคยหวัง
ก็พังทลาย
ขอยืนไว้อาลัยให้ความฮักเจ้าขอ
ไปร่วมงานกินดองสมน้ำหน้าเจ้าของให้มันสาแก่ใจ
ไปเบิ่งเขาป้อนไข่มันขาดใจตาย
ต่อหน้าเจ้าสาว
เป็นแขกนอกบัตรเชิญมาร่วมเป็นส่วนเกินในงานแต่งช
มารวมอวยพรให้ฮักกันหลายๆ
จากใจแฟนเก่า ไปร่วมงานกินดองสมน้ำหน้าเจ้าของให้มันสาแก่ใจ
ไปเบิ่งเขาป้อนไข่มันขาดใจตายต่อหน้าเจ้าสาว
เป็นแขกนอกบัตรเชิญมาร่วมเป็นส่วนเกินในงานแต่งเจ้า ไปรวมอวยพรให้อากันหลายๆจากใจแฟนเก่า

กราฟโชว์ให้มันตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาเก็บรายละเอียดหมดนะฮะมันไม่ใช่แค่เรื่องโทนเสียงมันส่งเสริมให้
โชว์เขามันดูมันดูมีจุดพีคถ้า
จะมีข้อที่สะกิดนิดนึงก็แล้วกันก็คือว่า
คือเวลาเราเลือกร้องเพลงลูกทุ่งที่มันมีสำเนียงถิ่นอยู่ในนั้นเนี่ย
สำเนียงถิ่นนั้นเนี่ยมันคือโน้ตของเพลงนั้นด้วย
เมื่อเราไม่คุ้นชินกับสำเนียงนั้น
ในบางจุดมันแปลว่าโน้ตของเพลงมันผิดด้วยทันที
ดังนั้นอะไรที่สะกิดได้จึงจำเป็นต้องสะกิด
ขอบคุณค่ะ พี่ภูครับ เห็นด้วยกับป๋าทุกอย่าง
แต่ที่ส่วนตัวเห็นเพิ่มอีกก็คือว่าคาดหวังความพีคมากกว่านี้
ดีแต่ยังไม่ที่สุดสำหรับผม
พี่นี้ล่ะคะ เขาเก่งค่ะเขาเก่ง

แบบลูกทุ่งคือเอาจริงๆไปตามผลงานเขาในไอจงไอจีอะไรอย่างเงี้ย
นะสตริงก็ น่า มาเหมือนกัน นะคนนั้นนะมี ลุ้น ถูกต้อง

สมคำล่ำลือจริงๆเพราะไม่เคยไม่เคยฟัง
อยากจะพูดคำเดียวกับเล้งว่าเพลิดเพลินมาก อืม
เสียงมียี่ห้อใส่เต็มพูดได้คำเดียวว่าบาดลึกสุดยอด

เพราะเชียร์มีความรู้สึกอยากรู้แล้วว่าคะแนนจะได้เท่าไหร่
อยากเห็นเหมือนกันครับเชิญกรรมการทั้งหกท่าน
คือพอหลังจากเราร้องเสร็จพอเราฟังคำคอมเมนต์ก็
ก็คือพอใจกับผลงานที่ตัวเองทำมาก
ตอนนี้ลำบากแล้วเพราะว่าอาวุธเขาแบบดีกว่าเรามากๆ
ตอนนี้กลายเป็นแบบโอ้จะเป็นลม
เรามาดูคะแนนเริ่มจากสายสตริงครับ
คะแนนที่คุณให้คุณปลั๊กไฟคือ สิบเก้าจุดห้า สิบเก้าจุดห้า และ สิบ

รวมแล้วเป็น ห้าสิบแปดจุดห้า คะแน
ว้าว คะแนนรวมของเล้งในยกแรกมีอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนน
ดูว่าปลั๊กไฟจะได้ไปเท่าไหร่ในโจทย์เพลงลูกทุ่งนี้ค่ะ

คะแนนที่คุณให้กับปลั๊กไฟคือ

รวมคะแนนทั้งหมดในยกแรกนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า คะแนนค่ะ
ตามหลังคุณเล้งอยู่แค่ หนึ่งจุดห้า คะแนนเท่านั้นครับคุณเชียร์

เฮ้ยแล้วคะแนนตามพี่เล้งแค่ หนึ่งจุดห้า คะแนนเองอะ

เรารู้สึกว่าเขาก็ต้องเครียดแล้วเขาต้องรู้สึกหนาวๆบ้างแล้วว่าเขาอะไม่ปลอดภัยแล้ว
เล้งเอาเพลงอะไรมาเอ่ย ถ้าฉันเป็นเขา

คะแนนพิเศษตอนนี้ค่ะเล้งเก็บไปอยู่ที่ สอง คะแนน เพราะว่าเพลงนี้ออกมาในปี
ตอนนี้เล้งมีคะแนนอยู่ในมือแล้วหนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนนจากเพลงลูกทุ่ง
ดีกว่าเพลงลูกทุ่งใส่เต็มกว่า
คือเล้งก็ยังเป็นเล้งอะคือเขาเข้าใจร้องอะ

เราจะไม่ปล่อยให้ใครมาชนะในโลกของเราได้แน่นอน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องช่วงหน้ามาฟังกันต่อ
มาตามเชียร์เล้งและปลั๊กไฟกันต่อในร้องข้ามรุ่นรอบข้ามโลกครับ
วันนี้จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ยกแรกกับแนวเพลงลูกทุ่งจบไปแล้ว
ทางฝั่งเจ้าบ้านเล้งออกนำไปก่อน

ส่วนปลั๊กไฟก็ยังไม่ทิ้งห่าง
ตามมาติดๆด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า คะแนน
ถึงตาโลกของเราแล้วก็คือโลกของสตริง

และเราทำคะแนนได้ดีมาตลอด
เราจะไม่ปล่อยให้ใครมาชนะในโลกของเราได้แน่นอน
พี่เล้งก็จะได้รู้ว่าราชาของสตริง มันเป็นยังไง

ถ้าใครเผลอกลืนน้ำลายหายใจผิดจังหวะนิดเดียว
มีโอกาสแพ้ได้ทันที

คะแนนพิเศษตอนนี้ค่ะ เล้งเก็บไปอยู่ที่ สอง คะแนน เพราะว่าเพลงนี้ออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพลงสุดท้ายโอกาสสุดท้ายเพื่อตั๋วผ่านเข้าร
มาดูกันว่าเจ้าแม่สายลูกทุ่งอย่างเล้ง
เธอจะฟาดลวดลายได้ดีแค่ไหนกับเพลงนี้

มองดูแววตาเธอที่ล่องลอยมา
กี่คราวที่เจอเธอก็มีรอยน้ำตา
ใจที่เธอต้องเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมา
มันคงอ่อนล้าจนเธอแทบจะล้มลง
ดูก็รู้ว่าเธอคงให้เขาทั้งใจ
ไม่ว่าอะไรก็เต็มใจให้เขาทำ
เจ็บช้ำแค่ไหนก็มีสิทธิ์ทำได้แค่มอง
แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมา
ช้ำอยู่เรื่อยมา
กับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตา
กับฉันที่เห็นเธอมีค่ารักเธอมากกว่า
กลับทำอะไรเธอไม่ได้เลย
ถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขา
คนที่ยืนข้างเธอ
จะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจ
สลับให้คนที่คอยทำร้าย
กลายเป็นคนไม่มีใคร
ให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอ ทั้งใจ
ยิ่งต้องมองดูเธอเจ็บซ้ำๆเท่าไร
ยิ่งทำให้ใจฉันมันยิ่งทรมาน
ในความเป็นจริงเธอมีเขาทั้งใจ
และมีแต่เขาที่มีสิทธิ์ได้ครอบครอง
แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาช้ำอยู่เรื่อย

เขาคนที่ยืนข้างเธอ จะทำให้เธอได้เจอกับรักที่
ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอย

คนเดียวที่รักเธอ ทั้ง
ใจ เหนื่อยไหม

นั้นเลยไหมคะพี่ พี่ว่าดีกว่า ดีกว่าเพลงลูกทุ่งใส่
เต็มกว่า แล้วเหมือนเขา
เขามีหมัดน็อกนะเพลงนี้

ไม่ดังไปไม่เบาไปคือมันเป๊ะมากเลย ค่ะ

มันฟังแล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์ไปนิดนึงอะ
กลายเป็นว่าเออมันไม่เป็นธรรมชาติเท่ากับตอนคุณร้องเพลงลูกทุ่ง

สองคนนี้ เป็นคนละแบบคนละทาง
เล้งเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วเนี่ยถูกต้องหมดเลย

เล้งเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างในวิชาการค่ะ
เหลือก็คือทำความเข้าใจเพลงให้ละเอียด
พังได้พังในที่นี้ก็คือยังไงเราก็สวยอยู่แล้วอะ
พอมันอยู่บนเวทีมันกำลังเดือดมากแล้วมัน

อย่างเดียวที่ขาดคือความดุเดือด
สนุกกันอีกแล้ว ตอนนี้สถานการณ์คือเล้งนำอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า คะแนน
แต่โจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ต้องบอกว่ามันเข้าทางกับทางปลั๊กไฟมากกว่า
ถูกต้องครับกรรมการเครียดแต่เราลุ้นสนุกครับ
จะลงคะแนนได้เลย เชิญค่ะ สิบเปอร์

คิดอยู่ในหัวจิตหัวใจใต้สำนึกว่าเราก็ยังอยากไปต่อนะอะไรอย่างเงี้ย
คะแนนที่คุณให้คุณเล้งคือ สิบเก้า สิบเก้าและยี่สิบคะแนนครับ
รวมแล้วเป็น ห้าสิบแปด คะแนน
บ้านเราแค่ห้าสิบแปดเราแอบหวังว่าเราอยากได้อีกสักนิดนึงจุดห้าอะไรเงี้ย
และคณะกรรมการคะคะแนนที่คุณให้กับเล้งคือ
เปิดค่ะ สิบเก้า

รวมสองยกตอนนี้นะคะคะแนนที่เล้งมีคือ สองร้อยสามสิบหกจุดห้า คะแนนค่ะ
ว้าว โอ้โห นี่
บอกว่ารอบนี้คะแนนที่ปลั๊กไฟต้องทำคือต้องมากกว่า

ไม่มีคะแนนพิเศษเลยก็คือต้องเต็มทุกคนเท่านั้น

โอ้โห ถือว่าเล้งทำคะแนนรวมไปได้สูงมากครับ
ความกดดันมหาศาลตกไปอยู่ทางฝั่งเจ้าภาพสตริงแล้ว
ซึ่งตอนนี้ปลั๊กไฟมีคะแนนอยู่ในมือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า คะแนน
ถ้าต้องการชนะเล้งและผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ต้องได้คะแนนในเพลงสตริงมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนน
ถือว่าเดิมพันสูงเลยทีเดียว

ลงนี้นะคะมีคะแนนพิเศษอยู่สองคะแนน
เขาเลือกคะแนนตั้งต้นพิเศษมาเท่ากันอีกแล้วนะคะเพราะว่า

เอาล่ะครับเพลงสุดท้ายของยกนี้เดิมพันสูง

ถ้าร้องดีได้คะแนนมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า
จะชนะและผ่านเข้ารอบต่อไป
แต่ถ้าน้อยกว่านี้ปลั๊กไฟจะตกรอบทันที
ดีใจมากที่วันนี้ได้ยินเสียงปลั๊กไฟจริง
เราดีใจที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุข
มั่นใจมากว่าเราจะทำออกมาได้ดีและคะแนน
มันจะสามารถพลิกกลับมาชนะพี่เล้งได้

ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อในร้องข้ามรุ่น

ใครชนะเข้ารอบแต่ถ้าแพ้จะตกรอบทันที

เพลงนี้นะคะมีคะแนนพิเศษอยู่สองคะแนน
เขาเลือกคะแนนตั้งต้นพิเศษมาเท่ากันอีกแล้วนะคะ

เขาต้องการคะแนนในยกนี้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนน
จึงจะได้ไปต่อจะทำได้หรือไม่
คืนนี้ฉันสว่าง
แต่ใจฉันมันอ้างว้าง

อยู่ห่างกันแสนไกล
กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง
ก็เคยสัญญากันไว้
ขอให้เธอเป็นฉันของใจ
ทางให้ฉัน
วันที่เราห่างไกล
หัวใจยังมัวไม่เคยจะห่าง
คืนที่เราห่างไกล
หัวใจอ้างว้าง
ฉันมีเพียงเธอ
ก็มันคิดถึงเธอ
อยากบอกกับเธอเอาไว้
อยากรู้เธอเป็นยังไง
สบายดีอยู่หรือเปล่า
ก็มันคิดถึงเธอ
บอกผ่านคืนที่เงียบเหงา
ฝากท้องฟ้าและดวงดาว
บกอดเธอแทนฉันที
คิดฮอดทุกมื้อ
บ่ลืมคำสัญญา
สิอวยฮักคืนเจ้า

ยังห่วงหาคือเก่า

คือ

วันที่เราห่างไกล
หัวใจยังมัวไม่เคยจะห่าง
คืนที่เราห่างไกล
หัวใจอ้างว้าง
ฉันมีเพียงเธอ
ก็มันคิดถึงเธอ

อยากรู้เธอเป็นยังไง
สบายดีอยู่หรือเปล่า
ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบ

เพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธอ ฉันมีเพียงเธอ
มันคิดถึงเธอ ซันนี่คะคุณเป็นคนหนึ่ง
ที่ยืนปรบมือแบบเสียงดังเลยให้กับเพลงนี้ของ

คุณทำให้พี่รู้สึกว่า คุณกำลังสื่อสาร
อะไร กับ กับทุกคนน่ะคุณทำเป็นเพลงของ
คุณเอง มีความเป็นเสน่ห์อยู่ในนั้น

สว่างในคืนนี้ ขอบคุณครับผม พี่ชม
ครับปลั๊กไฟเป็นคนที่สื่อสารด้วยอารมณ์ อย่างสูงมาก

เป็นยังไงบ้างครับพี่รุ่งสุริยา
ดวงเดือนครับเขาร้องในไต่ระดับอารมณ์ขึ้นมาเรื่อยๆ
ฟังไปผมนึกว่ามันหมดแล้วนะไอ้ท่อนที่สูงๆขึ้นไปเนี่ย
ใช่ ต้องยอมรับเขานิ่งมากสุดยอดครับ ขอบคุณครับ ผม ขอบคุณ มาก ค่ะ
การลุ้นของคุณนะฮะ อยู่ในมือของกรรมการ หก ท่านนี้ครับผมเชิญลงคะแนน ค่ะ
จะมีโอกาสพลิกเกมกลับมาชนะได้หรือไม่
เพราะดูจากผลงานและฟังคอมเมนต์กรรมการแล้ว ก็น่าลุ้นมากเลยทีเดียว
ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยครับ เรากำลังจะทราบว่า
มาดูกันครับจากฝั่งลูกทุ่งครับ ค่ะ
คะแนนที่พวกคุณให้ปลั๊กไฟในรอบนี้คือ
พอเจอกรรมการทั้งชมทั้งยืนตบมืออะไรอย่างนี้
เราเห็นเลยว่าเขามีความสามารถจริงๆว่ะ
ถ้าวันนี้จะแพ้ก็แบบไม่เสียใจเลยยอม ยอมจริง

และ ยี่สิบ คะแนน รวมแล้วเป็น ห้าสิบเก้า คะแน

ต้องมาลุ้นกันแล้วนะคะว่าคณะกรรมการฝั่งส
ตริงเองจะให้คะแนนกับปลั๊กไฟเท่าไหร่
และคะแนนที่พวกคุณให้คือ
แมตช์นี้ถ้าเราทำไม่ได้ เราก็ไม่มีคุณสมบัติที่เราจะได้เป็นแชมป์
แต่ถ้าเราทำได้แล้วเราชนะพี่เล้งแสดงว่า
เรามีคุณสมบัติที่จะเป็นแชมป์ในรายการร้องข้ามรุ่น
เปิดค่ะ ยี่สิบ

โอ้โห สุดยอดมากๆ

ที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุข
และเราก็ทำออกมาได้ดีและคะแนน

ถือว่าทั้งเล้งและปลั๊กไฟสู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีมากๆ

และขอแสดงความยินดีกับปลั๊กไฟครับ
ที่ไม่ปล่อยให้ชัยชนะหลุดมือ
ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นคนสุดท้ายได้สำเร็จ
และนี่ก็คือโฉมหน้าห้าคนสุดท้ายของร้องข้ามรุ่น
และสัปดาห์หน้าพวกเขาทั้งห้าคน
จะต้องมาสู้กันอีกครั้งในรอบห้ามหากาฬ

เพลงคืนนี้เมื่อปีกายค่ะ

ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น
หนูมั่นใจว่าคะแนนของหนูจะเบียดน้องทั้งสองคน

เราก็ต้องเลือกหาอาวุธที่มันคมมันหนักมาสู้กับเขาครับ เมื่อทนบ่ไหวทางใครทางมัน
คือแบบโหดหินแล้วต้องเหนื่อยแบบใช้แรงใช้พลังกายพลังใจเยอะมาก
แปดจุดห้า คะแน น ร้อง ข้ามรุ่นเสาร์อาทิตย์หกโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง